เหตุการณ์นี้ที่กระบี่ค่ะเอาหนุ่มคลั่งมาอีกแล้วค่ะ
ประกาศเลยพ่อกูรวยพ่อกูรวยแล้วเกี่ยวอะไร
พ่อกูรวยแล้วไม่มีสิทธิ์ทำแบบนี้อยู่ดี
ถือมีดสปาต้าบุกไปโกดังร้านเบาะนะคะ
ไปฟันรถลูกค้ารถจักรยานยนต์เสียหายค่ะ
เดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูเหตุการณ์มีภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะ
ดูสิคะนี่คือภาพจากกล้องวงจรปิดโกดังของร้านวีรสินการเบาะปากซอยกระบี่ห้าสิบห้าที่อำเภอเมืองจังหวัดกระบี่นะคะ
ช่วงดึก ยี่สิบแปด พฤศจิกายน ผู้ชายคนนี้คลุ้มคลั่ง นี่บุกเข้ามาคือพังประตูเลยนะคะ
ถือมีดสปาต้าตะโกนด่าฟันรถของลูกค้าจนเสียหายรถซีวิกสีดำ
ทะเบียนกไก่ต่อเต่าสามแปดสามเก้าสุราธานี
คือมีพนักงานของร้านเขาตะโกนห้ามแล้วแต่เขาไม่ยอมหยุด
ผู้ก่อเหตุตะโกนสวนกลับว่าแล้วจะทำไมพ่อกูรวย
นายปฏิพันธ์อายุยี่สิบห้าปีเป็นพนักงานของร้านนี้บอกว่า
ตอนแรกชายคลั่งคนนี้เอาเหล็กไล่ทุบก่อนนะ
แล้วก็บอกให้ไปตามเจ้าของร้านไม่อย่างนั้นจะฟันให้ตาย ตีเลน
พอปิดประตูไม่ถึงห้านาทีย้อนกลับมาใหม่เอามีดฟันนะคะ
ฟันภรรยาเขาด้วยก็เลยห้ามว่าอย่าทำอย่าทำชายคลั่งคนนี้
โมโหถีบตู้ปลาแตกฟันรถของลูกค้า
คือเอาจริงนายปฏิพันธ์พนักงานของร้านบอกว่างงมาก
ไม่รู้ว่ามันเรื่องอะไรกันเนี่ยเป็นห่วงความปลอดภัยของลูก
ภรรยาก็เลยย้ายจากโกดังไปนอนที่ร้านค่ะ
ใส่เสียงมีนที่ขาดอยู่จากที่ทำผลเวลานี้
ล่าสุดเช้าวันนี้ชายคนเดิมมาอีกนะคะ

เป็นของนายปฏิพันธ์พนักงานร้าน
จนผู้หญิงสูงวัยต้องโหยไปห้ามไปลากออกไป

มันอะไรกันคะเนี่ยครั้งแล้วครั้งเล่าไม่หยุดไม่หย่อน

เจ้าของร้านค่ะนางสาวจุรีพรอายุสามสิบเจ็ดปี
บอกว่าผู้ก่อเหตุอยู่ข้างบ้าน
ถือมีดบุกมาที่ร้านสองครั้งติดเลยนะ
ห่างกันแค่สามวันแล้วมาทำลายทรัพย์สิน
ไปแจ้งความที่สพเมืองกระบี่

พนักงานของร้านไปแจ้งความอีกรอบ
เพราะว่ากลัวผู้ก่อเหตุจะกลับมาก่อเหตุแบบนี้อีก
ค่ะ แต่ว่าเขาเห็นเขียวขี้รถอยู่เลยเราก็กลัวเลยนะ ค่ะ ก่อนนี้เปิดเดตรงนั้นนั้นเคยมีปัญหา
อะไรกับเขาไหม ไม่เคยมีค่ะ
มันแฟนนั้น กับพอข้องผู้ก่อเหตุนั้นคือเขาเขาก็ดีกัน กินข้าวกันทุกวันเขาเขาคุยกันทุกวันค่ะ ก็รู้จักกันดีนี่นะ

แต่สุดท้ายเนี่ยนะคะทางพ่อแม่ของผู้ก่อเหตุ
ไปเจรจาชดใช้ค่าเสียหายให้กับผู้เสียหายแล้วอะค่ะ

แต่แค่นี้มันไม่น่าจะจบเนาะ

ยาเสพติดหรือเมาหรือยังไงมันต้องบำบัดอะ
คือคุณจะชดใช้เงินก็เอาละก็มีเงินก็ไม่เป็นไรหรอก

เกิดวันไหนทำร้ายร่างกายกันขึ้นมาทำยังไง